โรงแรมแห่งหนึ่งมีคนไปเข้าพักทองเส้นเบอร์เลอร์กับพระ
ทรัพย์สินหายไปเกือบล้านของพี่ผู้ชายเขาน่ะ
ปรากฏว่าไปเจอไอ้ช่องลับช่องลับที่เหมือนเป็นกระจกเงาที่มอง
แล้วมีการตรวจสอบกันถามถ่ายกันอันนี้มันช่องอะไรเนี่ย
ปรากฏว่าเป็นช่องที่ให้เมียน้อยหนีใช่ไหมจากข้อมูลจากข้อมูล
เขาบอกว่าไปตรวจสอบอีกทีปิดแล้วนะนะครับหมายถึงไอ้ช่องนี้ไม่มีแล้ว
แต่ช่องนี้มันเปิดเข้าจากข้างนอกได้อ่านี่แหละครับคุณผู้ชม
ฝ่ายปกครองไปครับไปกับตำรวจสภเมืองกาญจนบุรี
เข้าตรวจสอบโรงแรมแห่งนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุนักท่องเที่ยวนะครับ
ร้องเรียนอย่างที่ผมว่าไปผมว่าคุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้
ไล่ตรวจสอบห้องแต่ละห้องแต่ละห้องก็ไม่พบความผิดปกติ
จึงไปดูนะครับหลังห้องพบนะครับพบช่องทางลับ
ข้างในเป็นกระจกเงานะครับแล้วด้านนอกมันเปิดออกได้
โรงแรมแจ้งว่าเป็นช่องทางให้เมียน้อยหนีอะนะตอนนั้นน่ะนะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่องทางที่คนร้ายเข้าขโมยทรัพย์สินเหมือนกัน
จากการตรวจสอบในครั้งนี้ช่องลับนั้นนะครับ
เชื่อมกรอนประตูไว้แล้วเมื่อพยายามลองขยับแรงแรง
เปิดไม่ได้ครับแต่หากมีการใช้เครื่องมืองัดก็ยังสามารถเข้าไปในห้องนั้นได้อยู่
ผู้ชายอายุสามสิบห้าปีเป็นผู้จัดการโรงแรมเปิดเผยบอกว่า
หลังเกิดเหตุโรงแรมก็ได้แก้ไขช่องลับดังกล่าวทันที
แล้วก็เพิ่มกล้องวงจรปิดนะครับในจุดอับสายตาหลังห้อง
ส่วนผู้เสียหายทั้งสองคนนะครับโรงแรมอยู่ระหว่างการเจรจา

ที่พักนะครับเพื่อจะตรวจสอบว่าได้ขออนุญาตถูกต้อง